พูดถึงเรื่องของโลกโซเชียลมีเดีย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องของดราม่าอีกหนึ่งอย่าง

คือมีลักษณะผู้ชายตัดผมเกลียน
ถ้าตัดผมเกลียนเอาสงสัยเลยไม่ทหารก็ตำรวจแหละ

ข่มขู่คนขับรถ
สี่ล้อแดงอยู่ในพื้นที่เชียงใหม่

เป็นตำรวจเป็นทหารเป็นคนในเครื่องแบบ
เป็นคนมีสีจริงหรือไม่
คำถามที่สองทำแบบนี้ทำไม

เดี๋ยวเราตอบคำถามแต่ละข้อให้คุณผู้ชมฟัง

เนี่ยนะคะแล้วก็จะเห็นผู้ชายคนหนึ่ง

ข้างกระจกยืนเบียดกระจกเลย

แล้วก็มีปากเสียงกับคนขับรถ
คนที่สะพายปืนอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจ

ชายที่สะพายปืนก็เดินกลับไปขึ้นรถเก๋งสีดำ

คือคนคนที่ถูกข่มขู่อยู่ด้านหลังนะคะ
ผู้ชายคนที่สะพายปืนขับรถเก๋งสีดำด้านหน้า

ขึ้นรถตัวเองขับออกไปค่ะ
คลิปนี้นะคะคาดว่าน่าจะเกิดขึ้น
ถนนเลียบทางรถไฟเชียงใหม่ ยี่สิบสี่ เมษายนค่ะ
ส่งผลให้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็น
ตำหนิพฤติกรรมผู้ชายที่สะพายปืนกันเยอะเลย
อยากให้มีการติดตามตัวมาดำเนินคดีด้วย
แต่ว่าอย่างแรกสงสัยว่าเป็นตำรวจเป็นทหาร
เป็นคนเครื่องแบบเป็นคนในเครื่องแบบอะไรหรือเปล่า
นะคะ พลตำรวจตรีพิเชษ จิระนันตสิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จึงได้สั่งการให้รีบตรวจสอบข้อเท็จจริง

บอกว่าตัวเองเป็นตำรวจ ปรากฏแบบนี้ค่ะ
ผู้ชายที่สะพายปืนเป็นตำรวจจริง
คือดาบตำรวจธนกิจชัยนารักษ
ผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจภูทรสารพีเชียงใหม่
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่ามีปากเสียง
กับคนขับรถสี่ล้อแดง
เนื่องจากถูกรถแดงขับเบียดจนเกือบตกข้างทาง
ทั้งที่ภายในรถมีพันรยามีลูกอีกสองคนนั่งมาด้วย
จากนั้นคู่กรณีนะคะยังขับจี้ตามมาจี้ตามมาเรื่อย
จนถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นแยกไฟแดงพอดี
ตัวเองก็เลยตัดสินใจลงไปพูดคุยสักถาม
ส่วนปืนที่สะพายไปนะคะดาบตำรวจธนกิจบอกว่า
และที่ต้องสะพายออกไปเพราะเกรงว่าลูกชายซึ่งยังเล็กจะ
จะเอาปืนไปเล่นแล้วจะเกิดอันตราย
ถ้าเขาลืมไว้ในรถเดี๋ยวลูกจะเอาไปเล่น
เขาก็เลยสะพายลงไปไม่ได้ตั้งใจคมครูแต่อย่างใดนะคะ
ส่วนล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจตรีพิเชษจิรนันตสิน

นัดทั้งสองฝ่ายค่ะมาพูดมาคุยกันสิ
พูดคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงก็ปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ
ดาบตำรวจธนกฤษชัยนารักษ์คนที่สะพายปืนออกไปเนี่ยนะ
เขายกมือขอโทษเลยนะขอโทษในบีคู่กรณี
หน้าผู้บังคับบัญชาและขอโทษสังคมด้วย

ผมด้วยและกล่าวขอบคุณผู้บังคับบัญชาทุกท่านนะครับที่ ได้มาทำให้เรื่องนี้มันจบลงด้วยดีครับ แม้ว่าจะขอโทษแล้วนะคะแต่เรื่องนี้ทางตำรวจนะคะ

อินถาผู้กำกับการสพสารพีเชียงใหม่
ตั้งกรรมการสอบสวนเอาผิดทางวินัยตามระเบียบ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไปค่ะ